คุณผู้ชมคะคลิปนี้ต้องเตือนเอาไว้เป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ
สำหรับครอบครัวไหนที่มีเด็กเล็กต้องระวังให้ดี
มีคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสามเศษ
รถคันนี้เขาก็ขับมาอยู่ดีมีเด็กตัวเล็กนิดเดียววิ่งล่อนจ้อนออกมาจากในซอย
แล้วพุ่งมาที่ถนนเลยเดี๋ยวลองดูนะคะ
พุ่งมาแบบนี้ รถเขาเบรกกระทันหันจนของร่วงลงมาที่คอนโซลหน้ารถเห็นไหมคะ โอ้โห
ส่วนน้องก็เหมือนตกใจแล้ววิ่งย้อนกลับเข้าไป ถูกต้องค่ะนี่ยังโชคดีที่รถเบรกทัน
เบรกกระทันหันจริงจริงจนของร่วงแล้วน้องก็วิ่งกลับไป ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานประมาณบ่ายสามโมงยี่สิบห้านาทีค่ะบนถนนสามเสนเขตดุสิตกรุงเทพนะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปไปดูตรงจุดตรงนี้ค่ะตามภาพในคลิปเลย
ไปคุยกับคุณย่าของเด็กด้วยนะคะคุณย่าอรวรรณเผือกสวัสดิ์อายุห้าสิบสี่ปี
คุณย่าเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานกำลังให้หลานกินนมนอนอยู่ในบ้าน
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าให้หลานเพราะหลานไม่ชอบเธอก็นอนอยู่ด้วยแต่เธอไม่สบาย
ลูกชายซึ่งเป็นพ่อเด็กไปทำงานครับตัวคุณย่าเนี่ยเผลอหลับไป
นี่หนูน้อยคนนี้นี่ไง จังหวะที่เผลอหลับหนูน้อยคนนี้แหละ
ชื่อว่าน้องมิวสิกนะคะยังเด็กมากจริง วิ่งออกไปเลย น่ารัก
คุณย่าบอกว่าด้วยความเคยชินเพราะปกติจะจูงหลานข้ามฝั่ง
ฝั่งตรงกันข้ามเป็นตลาดบางกระบือครับหลานข้ามฝั่งไปกับย่าบ่อย
แต่ปกติย่าจูงมือไปไงแม่ก็อุ้มไปคุ้นที่จำได้ครับ
เผลอปุ๊บวิ่งออกมาเลย ย่าหลับย่าไม่สบาย เมื่อวานย่าหลับ
มีคนมาบอกย่าบอกตกใจมากเลยตอนแรกคนมาบอกย่าว่าหลานโดนรถชน
อืมย่าก็เถียงว่าออกไปแค่นี้รถไม่ชนหรอกเพราะคิดว่าออกไปแค่ถนนในซอย
ครับแต่พอย่าเห็นคลิปโอ้โหย่าบอกหัวใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มค่ะ
ย่าก็เลยบอกว่าขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นด้วยนะ
อย่าปล่อยประละเลยลูกหลานส่วนชาวโซเชียล
กระแสสังคมก็อย่าตำหนิย่าเลยแต่ถ้าตำหนิย่าก็ไม่โกรธนะ
ย่าก็ขอโทษสังคมด้วยก็แล้วกันยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งหลานครับ
ก็ให้นมให้หลานได้นอนย่าก็นอนไปด้วยแต่เผลอแป๊บเดียวไง
เผลอหลับหลานวิ่งออกไปเลย
เอาหลานไปฝั่งนู้นประจำห้าหกครั้งแล้วข้ามถนนจงมือแก้ผ้าอย่างเงี้
ฝั่งนู้นบ่อยอันนี้เขารู้ว่า ย่าคงไปฝั่งนู้น
เขาก็เลยวิ่งออกมาออกถนนออกออกถนนไปเสร็จปุ๊บ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยหลานจะโดนรถชนแล้วบอกแค่นี้มันไม่ชนหรอก
เพราะมันเป็นในซอยจะไปเถียงเขาแต่พอมาดูในคลิปจริงแล้วความรู้สึกใจมันหลุดลงไป
ว่าหลานออกถนน
ทีมข่าวก็ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดบางกระบือนะคะ
อยู่ซอยตรงกันข้ามกับซอยที่หนูน้อยคนนี้วิ่งออกมาค่ะตรงกันข้ามกับซอยสามเสนยี่สิบห้า
เปี๊ยกเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนตรงนี้เป็นทางม้าลายค่ะ
เคยเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะมีเด็กเสียชีวิตเมื่อห้าปีก่อน
เคยมีคนมายิงกันตายตรงนี้ด้วย
หนูน้อยคนนี้ดวงดีมากลุงเปี๊ยกบอกว่าดวงดีมากจริง
เพราะจุดตรงนี้หลายคนบอกเลยว่าอาถรรพ์แรงพอสมควรมีคนเสียชีวิตบ่อยค่ะ
รถชนตายทั้งเด็กทั้งคนเลยตรงนี้มันตาย
เมื่อก่อนม้าลายแล้วก็ยกสะพานลอยขึ้นมาตายเยอะ
เจ็บสามตายหนึ่งปปศมา ตรงนี้เลยตรงนั้นเลยล่ะ